ซึ่งก็ทำเอาคนไร้คู่อย่างดิฉันนี่แหละอิจฉาตาร้อนกันยกใหญ่เพราะว่านายแบบนางแบบเนี่ยเขาไม่กักหมดหวาน
การเดินทางมาครั้งนี้มันมีความหมายมากกว่า

เธอไปในฐานะตัวแทนจากภาพยนตร์เรื่องอวสารโลกสวยค่ะ
เป็นตัวแทนความภาคภูมิใจคนทำหนังไทย
เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ไทยเพียงเรื่องเดียว
โดยนักวิจารณ์แล้วก็ผู้ชมภาพยนตร์ต่างลงความเห็นว่า
เป็นภาพยนตร์ที่สะท้อนถึงด้านมืดของมนุษย์
และโลกโซเชียลได้ถึงใจผู้ชมอย่างมีชั้นเชิง
รวมทั้งชื่นชมความสามารถทางการแสดงของสายป่าน
ว่าเป็นนักแสดงที่ตีบทบาทได้ดีเยี่ยม
จนทำให้ผู้ชมเข้าถึงตัวละครได้อย่างลึกซึ้งค่ะคุณ
เรื่องนี้ค่อนข้างแบบนำเสนอตรงประเด็นนะคะ
โลกโซเชียลยุคปัจจุบันนะคะเอาภาษาโลกสวยโลกไม่สวยแต่ตรูนี่แหละสวย
ใช่เรานี่แหละสวย
ก็เรียกได้ว่าเสพสื่ออย่างมีสติ
ณญาณสติเรื่องนี้เขาถ่ายทอดได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็สายป่านแน่นอนล่ะตัวแม่รางวัลการันตี
แล้วต้องบอกว่าสายป่านกับหนุ่มเบเองเนี่ยเขาก็พบเจอกันในโลกโซเชียลนะจ๊ะ
เพราะหนุ่มเบย์เนี่ยเขาเป็นเหมือนแบบเป็นแฟนคลับ อารมณ์ประมาณนั้นตอนนี้ก็นะหวานออกสื่อจ้ะ
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าถ่ายพรีเวดดิ้งจริงเมื่อไหร่กระซิบบอกเราด้วยนะจ๊ะ